ได้เวลาถึงช่วงเวลาโชคลาภ
เขาบอกว่าดูตอนแรกเนี่ยเป็นรอยประหลาดครับ

คือถูกพบบนฝากระโปรงของรถกระบะสีดำที่จอดไว้ในโชว์รูม
เมื่อก่อนเราเห็นในข่าวจะเห็นตามวัดใช่ไหม
ใช่ ค่ะ เห็นตามริมน้ำใช่ไหม นี่อยู่ในโชว์รูมรถเลยรอการขายอยู่ยังไม่มีทะเบียนด้วยซ้ำไป
สามีภรรยาคู่หนึ่งนะครับเธอมีอาชีพขายของตามตลาดนัด
ในอำเภอหนองหายอุดรธานีเล่าบอกว่าก่อนหน้านี้เอารถมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
แต่ระหว่างนั้นก็เหลือไปเห็นเอ๊ะรอยอะไรนะอยู่บนฝากระโปรงรถกระบะสีดำ
จึงมองหาตัวเลขจากรหัสของรถ เป็นตัวเลขหกตัว อะไรมันจะพอดีขนาดนั้นอืม
เป็นเลขหนึ่งหนึ่งสี่เก้าหกห้าครับแล้วก็หลังจากนี้เธอบอกว่าจะไปหาแหละยังไงก็จะหาให้ได้
ลอตเตอรี่เลขนี้นะครับเธอบอกว่าหนึ่งธันวาคมโชคจะเป็นของเธอครับ
ค่ะเอาต่อเนื่องเลยค่ะไม่ต่างจากที่สำนักสงฆ์สรรป่าตึงอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะคะ
ชาวบ้านก็ไปดูรอยปริศนากันเนี่ยค่ะบริเวณบันไดรูปปั้นพญานาคติดกับสระน้ำ
ซึ่งคุณผู้ชมเห็นนะคะว่า ชาวบ้านก็บอกว่าตรงนี้มันคล้ายกับรอยเลื้อยของงูใหญ่
ชาวบ้านเชื่อกันว่ามันคือรอยพญานาคความกว้างวัดได้สักประมาณสิบนิ้ว
ความยาวกว่าสี่เมตรค่ะเจ้าสำนักสงฆ์เล่าให้ฟังบอกว่า
เมื่อช่วงกลางดึกได้ยินเสียงหมาเห่าและหมาหอน
ก็ไม่ได้คิดไม่ได้เอกใจอะไรนะคะจนกระทั่งรุ่งเช้า
พบเห็นรอยปริศนาดูคล้ายกับเลื้อยขึ้นมาจากสระน้ำ
แล้วก็มีโครนติดออกมานะคะก่อนที่จะหยุดที่รูปปั้นพญานาค
ซึ่งชาวบ้านบอกว่าใช่แน่มาให้โชคให้ลาบนะคะ
ก็เลยไหว้ขอพรกันนะคะได้เลขมาด้วย มาต่อกันที่ต้นตะเคียนกันบ้างนะครับ
ที่วัดขมงหักอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
ชาวบ้านไปกลับไหว้ขอโชคขอลาบ

เรือตะเคียนทองความยาวห้าเมตรสี่สิบแปดเซนติเมตร
กว้างหนึ่งเมตรสี่สิบเซนติเมตรนะครับ
ถูกขุดพบบริเวณท่าน้ำหลังวัด
เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ
โดยนายน้ำมนต์เสริมสุขนักโบราณคดี

เล่าให้ฟังบอกว่าตนเองนำเครื่องตรวจจับโลหะ
ลงไปค้นหาวัตถุโบราณบริเวณริมหาดทรายน้ำ

กระทั่งสังเกตเห็นต่อไม้โผล่ขึ้นมา
ก็เลยให้ลูกน้องแล้วก็ชาวบ้านมาช่วยกันเอาต่อไม้ขึ้น

คงอยากขึ้นมาอยู่ที่วัดแห่งนี้นะครับ
ส่วนเลขที่ชาวบ้านมากราบไหว้มาทาแป้ง
โอ้โหมีหลายเลขเลยนะฮะถ้าส่องกันดีก็จะเห็นนะครับ
แต่เขาบอกว่ารวมถึงเลขทะเบียนรถที่เคลื่อนย้ายเรือตะเคียนมาที่วัดด้วย
ซึ่งทะเบียนรถที่เคลื่อนย้ายเรือตะเคียนนี่ฮะบอใบไม้บอใบไม้สามสี่ห้าแปด สามสี่ห้าหกกำแพงเพชร
โอ้เกือบบอกผิดนะ เออเกือบเคลื่อนเนี่ย
ไปที่อนุสาวรีครูบาเจ้าศรีวิชัยครับในวัดดอยติ อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนครับ
ชาวบ้านแห่ไปดูฝูงผึ้งหลวงครับ คือมันมาทำรังบริเวณลำตัวด้านซ้ายและขวาของรูปเหมือนครูบาเจ้าศรีวิชัย นักบุญแห่งล้านนาไทยอ๋อครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับมีฝูงพึ่งเนี่ยมาทำรังอยู่บริเวณคางของท่านเท่านั้น
ชาวบ้านเล่าบอกว่าก่อนหน้านี้นะครับเคยเห็นรังพึ่งหลวงในสองถึงสามรังเท่านั้น
แต่ขณะนี้นะครับฝูงพึ่งมาอาศัยใต้ร่มบารมีครูบาศรีวิชัยนะครับ
นับได้เจ็ดรังมี ทั้งรังใหญ่รังเล็กแล้วก็ชาวบ้านจึงแวะมาไหว้ขอโชคลาภกันอย่างไม่ขาดสายครับครับ
อ้าวไปดูบ้านเล็กที่นี้หน่อยฮะ หนึ่งร้อยหกสิบสามทับหกห้า นะครับ
มีเจ้าตัวเงินตัวทอง ใช่ไหมตัวเงินตัวทองเนี่ยมันเลื้อยเข้าไปในบ้านนะครับ ค่ะ
เออนี่ฮะ เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้รับแจ้งก็ต้องไปตามจับแล้วครับ
มันซ่อนอยู่ไหนฮะนี่ใต้บันไดเจ้าของบ้านเนี่ยพี่ผู้หญิงเนี่ยก้มๆเงยๆอยู่ไกล
นั่นไง ก็ลุ้นอยู่นี่เห็นยังโอ้นั่นไงหัวมันนะฮะ
โผล่หัวออกมานะฮะทีนี้ครับกู้ภัยก็ต้องพยายามที่จะรื้อของออกมา
แล้วก็เอาตัวเงินตัวทองออกมานะฮะมันตัวใหญ่มากนะครับอยู่ช่องเก็บของใต้บันไดนะครับ
แล้วก็มันพยายามต่อสู้ขัดขืนหางฟาดไปฟาดมาส่งเสียงขู่
ผมก็ร้องแทนมันไม่เป็นนะ ไม่รู้ว่าเสียงมันเป็นยังไงนะฮะ ครับ
กู้ภัยก็ช่วยกันสามคนใช้เชือกคล้องคอแล้วก็เอาออกจากบ้านได้สำเร็จ
มันตัวใหญ่นะคุณนะ วัดขนาดของตัวเงินตัวทองนี้ความยาวสองเมตรสี่สิบเซนติเมตร
น้ำหนักเนี่ยสามสิบห้ากิโลกรัมนะครับชาวบ้านก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายภาพตัวเงินตัวทองนี้
รวมถึงไปถ่ายนี่เลขที่บ้านไว้ด้วยเลยนะฮะบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยหกสิบสามทับหกสิบห้า นะครับ
แม่เจ้าของคุณพี่ชุติมาง่าฝาบอกว่าโอ้โหอาจจะโชคดีก็ได้ ได้เงินได้ทอง่ มานะฮะ ใช ค่ะ